ท่านผู้ชมครับ เมื่อ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีที่ผ่านมา
คุณแซนนะฮะเป็นหนึ่งในห้าที่อยู่บนเรือนะครับ
ซึ่งเธอบอกว่าเธอคือคนสุดท้ายนี่แหละที่อยู่กับคุณตังโม
คุณตังโมเนี่ยไปเกาะขาเธอแล้วก็ปัสสาวะก่อนจะพลัดตกเรือไป
แล้วสุดท้ายเสียชีวิตเนี่ย เธอได้ออกมาไลฟ์บอกว่าขอชี้แจงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นหน่อย
เอาละส่วนหนึ่งก็ไปคุยกับพี่หนุ่มกัญชัยมาแล้ว
เพื่อตอบคำถามสังคม นะฮะเธอบอกว่ากรณีที่คุณแตงโมไปปัสสาวะที่หลังเรือท้ายเรือเนี่ย
ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง และขอโทษที่พลาดเอง ที่ไม่ได้ดูแลแตงโมในตอนนั้น
เพราะไม่คิดว่าแตงโมจะตกลงไปเหตุการณ์มันเกิดขึ้นรวดเร็วมาก
เธอบอกว่าตอนเกิดเหตุแตงโมเดินมาบอกว่าจะปัสสาวะแล้วนั่งลงไปเลย
แล้วตอนเกิดเหตุเนี่ยเธอยอมรับว่าเธอก็ดื่มไปนิดหน่อย
ตอนนั้นก็นอนเล่นมือถืออยู่ ก็เลยไม่ได้ดูแลแตงโมแล้วก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น
เรื่องทั้งหมดที่เธอพูดไปไม่ว่าจะพูดกับตำรวจ
หรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่เธอยืนยันว่าไม่ได้โกหก
และ เธอบอกว่าต้องขอโทษกู้ภัยด้วย
ที่ตอนที่เกิดเหตุแล้วเจอกู้ภัยหรือเจอตำรวจเธอมีกิริยาไม่เหมาะสม
เนื่องจากตอนแตงโมตกน้ำตกใจมาก แล้วก็แพนิคด้วย
ส่วนที่ไม่ได้ช่วยตอนที่แตงโมตกน้ำ ตอนที่อยู่บนเรือ
แซนบอกในไลฟ์นะครับ บอกว่าเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันมืด
แล้วไม่เห็นร่องรอยของน้ำ กระเพื่อม ไม่รู้จะทำยังไง พยายามสุดความสามารถแล้วนะ
ก็ได้แต่ตะโกนขอความช่วยเหลือ ตอนที่แตงโมตกลงไปเธอเห็น
เธอก็รีบตะโกนบอกให้หยุดเรือ แต่เรือเนี่ยพอวนกลับมาดูเนี่ย
ไม่เห็นแตงโมแล้วตอนนั้นก็พากันแต่ตกใจไม่รู้จะทำยังไง
ตอนเกิดเหตุได้พยายามโทรหากู้ภัยทุกที่ ที่จะพอช่วยเหลือแตงโมได้
ถ้าฟังแบบนี้ก็คือพอเห็นคุณแตงโมตกเรือตะโกนบอกให้หยุดเรือ
แต่อาจจะไม่ได้หยุด อืม เพราะคุณแซนใช้คำว่าวนเรือกลับมา ครับ
ก็ไม่เห็นแตงโมแล้วก็คงจะพุ่งไปแล้วก็วนกลับมาอีกทีไม่ได้หยุดเดี๋ยวนั้น
อันนี้จากคำที่คุณแซนพูดนะ ส่วนเรื่องที่ว่าทำไมทิ้งเพื่อนอะ ครับ
ทำไมทิ้งเพื่อนแล้วกลับกันไปก่อนนะ คุณแซนตอบว่าสภาพจิตใจไม่แข็งแรงค่ะ
คุณแซนบอกว่าเธอไม่ได้แสดงออกทางสีหน้าค่ะ
ทีนี้คุณแซนเขาลบเครื่องสำอางให้ดูเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่าในโลกโซเชียลมีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะคุณแซนมีแผลที่เหนือคิ้วใช่ไหมคะ
มีรอยที่หน้ามีรอยที่แขนอะไรแบบนี้เธอลบเครื่องสำอางเลยแล้วก็บอกว่านี่ไงไม่ได้มีรอยแผล
ไม่ได้มีรอยขีดขวนไม่ได้มีรอยต่อสู้อะไรเลยตามใบหน้าตามแขนตามอะไรเนี่ยไม่มี
คุณแซนบอกว่ารู้จักกับแตงโมมาสิบกว่าปี ไม่มีเรื่องบาดหมางอะไรกัน สุดท้ายก็กราบขอโทษคุณแม่ของคุณแตงโมที่ ดูแลแตงโมไม่ดีครับ อืม ครับ
จนถึงวันนี้ยังเสียใจอยู่

ก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้น
รู้สึกผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

อยากให้ลองมองมุมของเธอบ้าง
ถ้าเกิดเหตุการณ์ตอนนั้นกับคุณบ้าง
คุณอาจจะไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงก็ได้

แล้วที่คนตั้งข้อสังเกตว่าทำไมหน้าตาดูไม่สลดเลยอะ
บอกเมื่อวานไปจำลองเหตุการณ์ยังแบบเดินยิ้มมาเลย
คุณแซนก็ย้ำอีกทีว่าก็ไม่ได้แสดงออกทางสีหน้านี่
เธอพยายามจะบอกว่าเธอเองไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คนอื่นคิด
นี่นะคะบางช่วงบางตอน ที่เธอ มี การสดผ่าน ถ้าถาม ว่าแปลก ไหม แปลกค่ะ ทุกคนตก

ก่อนที่จะมาจำลองเหตุการณ์เนี่ย
เธอก็บอกว่าอะไรนะคุณเขียนมาสอนที่ว่าดูไม่สลด
บอกว่าเธอไม่แสดงออกทางสีหน้า

เดี๋ยวเดี๋ยวลองฟังดูนิดนึงกันแล้วกันนะฮะ ค่ะ
คือถ้าเกิดโดนใบพัดเขาน่าจะต้องอยู่ในรัศมี

แต่เนี่ยเขาตกลงไปด้านริมฝั่งริมอะ

แต่ว่าถ้าไปกลับเรือมาเสร็จปุ๊บ

มันฉันถึงบอกว่ามันมีอะไรแปลกหลายอย่าง
ซึ่งฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะพูดยังไงให้ทุกคนเชื่อ
แต่ว่าสิ่งเส้นสาบานหรือว่าจะยังไง

คือเรื่องวันนี้ที่ฉันพูดเป็นเรื่องจริงจริงอะ
คือแค่ระยะไม่ถึงสิบเมตร

มืดมืดมืดจริงอะ
คือตอนนี้แซนบอกว่าเธอยังไม่มีทนายนะครับ
และบอกว่าบนเรือมีเสื้อชูชีพนะ

แล้วนี่ฮะเธอก็ยกมือไหว้ขอโทษทุกคนบอกตั้งใจจริงจริงใจจริงวันนี้
ออกมาพูดเพื่อให้ทุกคนคลายข้อสงสัย แก้ววายที่เหลือใบเดียว
แซนบอกแซนก็ไม่ทราบ เนื่องจากเรือเนี่ยพอจอดเนี่ยก็ขึ้นมาที่ฝั่งเลย
แตงโมเดินมานั่งปัสสาวะที่ท้ายเรือพอแตงโมกำลังจะลุกขึ้นแล้วชุดยาว
งโมก็มาดึงขาเธอแล้วก็เธอก็บอกว่าขอตั้งหลักแป๊บนึงอย่าเพิ่งดึง
ขณะนั้นกำลังหันหลังตั้งหลักแตงโมพลัดตกลงไปเลย
ก็ตะโกนว่าแตงโมตกน้ำจ๊อปก็ตะโกนบอกต่อ
แล้วก็วนเรือกลับมาหากัน พอวนมาเนี่ยไม่เจอแตงโมแล้ว
ยืนยันว่าถ้าตอนนั้นถ้าเห็นแตงโมนะ เธอจะกระโดดลงไปช่วยอย่างแน่นอน
อันนี้เธอบอกอย่างนี้นะเธอบอกตอนนั้นถ้าวนกลับมาเห็นตังโมเนี่ย
กระโดดลงไปช่วยอย่างแน่นอน แล้วตอนแตงโมตกลงไปเนี่ย
ไม่ได้ยินเสียงตังโมร้องไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ก็เลยหากันไม่เจออืมอ่าเธอบอกอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวยังไง

ใช่ค่ะเพราะว่าประเด็นสำคัญคือทำไมไม่ช่วยตอนนั้น
ทำไมไม่หยุดเรือเดี๋ยวนั้นคือเธอใช้คำว่าวกเรือกลับมา
ตะโกนบอกว่าให้หยุดเรือแต่ต้องวกเรือกลับมาอีกทีคือ
แสดงว่าเรือไม่ได้หยุดแล้วก็หาเลย แปลว่าเรือไม่ได้หยุด
แล้วพอกลับมาแล้วไม่เห็นไม่ ได้ยินเธอ ไม่เจอ แล้ว
บอกถ้าได้ยินหรือว่าเห็นเนี่ยแซนบอกนะ

จะกระโดดลงไปช่วยอย่างแน่นอน